ไปดูเรื่องของสภาพอากาศก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่อง

ตกตลอดตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เลยนะคะ
แต่จะพาไปดูที่จังหวัดตรังกันหน่อยเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นอิทธิพลพายุ
เบรกทันเอาคุณผู้ชมไปดูภาพกันหน่อยค่ะ เอา ร้านขายน้ำนะครับซุ้มขายน้ำนี่ ออกมาอยู่บนเกาะไออยู่ออกมาบนถนนเลยนะครับ
จะเห็นว่าซุ้มนะครับขายน้ำพร้อมด้วยต้นไม้นี่หักโค่นลงมาเลยนะครับ
รถมานี่ต้องจอดอยู่สักแป๊บหนึ่งนะครับ
นึกว่าโลเคชั่นใหม่ ขายกลางถนนจะได้ซื้อง่าย ทำไมคะ ไม่ใช่ค่ะ
เขาก็ไม่ได้อยากออกไปแต่เขาถูกผลักดันให้ออกไปนะคะ
ลมมันแรงจริงคุณผู้ชมถึงขั้นผลักเต็นต์ขายน้ำปลิวไปอยู่กลางถนนน่ะ
แล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นรถใช่ไหมคะที่มาเนี่ยเขาจอดอยู่ไกลคือจอดดูท่าทีว่า
เอาไงอะจะจะโดนพัดกลับเข้าไปหรือจะพัดมาหาเขาหรือจะพัดไปทางไหน
เขาจะได้เลือกถูกว่าเขาควรจะหลบไป ทางไหนดีนะคะ ค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าบ่าวรินบรรเทาสว่างพักดีตรัง
เป็นคนโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะคะ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากเทศบาลตำบลนาวงอำเภอห้วยยอด
โพสต์ไปเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายค่ะฝนตกหนักลมพัดกระโชกแรงมากเลย

เครื่องดื่มนี้ไม่ใช่ซุ้มตั้งเปล่า

เป็นซุ้มของนางเพลิดพิษแสนเก่งอายุสามสิบปีค่ะ
เธอบอกเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน

เห็นเป็นลักษณะเหมือนเป็นคลื่นเลยอะแรงขนาดนั้นน่ะ
เพราะดีนะคะร้านยังไม่ทันได้เปิดขายก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่รถเนี่ยจอดรอเป็นแถวเลยเพราะไม่รู้ว่าจะยังไงกันต่อดี
ข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในซุ้มก็ได้รับความเสียหายไปหลายรายการเหมือนกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปขับรถยนต์สำรวจเส้นทางในพื้นที่ซะเลยก็แล้วกัน
เป็นเขตรอยต่อบ้านพระงามตำบลบ้านควนที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนี่แหละ
ปรากฏว่าสองข้างทางคุณผู้ชมดูน้ำเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยนะคะ
ตลิ่งพังไปแล้วค่ะน้ำเชี่ยวกรากเลย
เช่นเดียวกันกับที่ถนนสายนาหมื่นศรีนาพละทางเข้าถ้ำเขาช้างหาย
ตรงนี้นี่น้ำถนนไหลผ่านถนนแบบนี้ช้างไม่ได้หายอย่างเดียวนะคะ
ถนนหายไปด้วยค่ะตอนนี้ ล่าสุดน้ำทะลักเข้าท่วมศูนย์ปฏิบัติธรรมทะเลน้อยแล้วนะคะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังก็ไปสำรวจความเสียหายแล้ว
เอาแบ็คโฮลมาขุดหินขวางทางน้ำแล้วเพื่อจะให้น้ำเนี่ยไหลผ่านได้สะดวกยิ่งขึ้น
นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังบอกว่า
อิทธิพลของดีเปรสชั่นหลินฟาเนี่ยทำให้ฝนตกหนักต่อเนื่องมาสามวันแล้ว
แล้วถ้ายังตกแบบนี้ไม่หยุดอีกพื้นที่ลาดเชิงเขาอาจจะเกิดดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้
เพราะฉะนั้นขอฝากเตือนประชาชนในพื้นที่เลยนะคะเฝ้าระวังไปจนถึงสิบหกตุลาคมนี้ได้เลยยาวๆค่ะ
อีกครั้งนะคุณผู้ชมคือแต่ละพื้นที่ฝนมันตกหนักไม่เท่ากัน
บางพื้นที่น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มบางพื้นที่เนี่ยแม้จะตกแค่แบบเล็กเล็กน้อยน้อย
แต่ดู ก็คือมันมีน้ำท่วมขังอะเนาะเพราะว่าถนนเรามันก็บางทีเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย
คืออย่างน้อยขับรถเห็นใจกันบ้างอยากใช้คำนี้โปรดเห็นใจฉันหน่อย อ่า
สงสารคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เมื่อสักครู่นะใช่
คือรู้แหละว่าขับคือจริงฝนตกถนนลื่นอย่าขับเร็วอันดับหนึ่งนะคะ
และสองคือถ้าเราเห็นแอ่งน้ำหลบได้ก็หลบถ้าหลบไม่ได้
แล้วมันมีมอเตอร์ไซค์หรือมีรถคันอื่นอยู่ข้างเนี่ย
รอหน่อยเถิดได้โปรด
คือคนที่อยู่ในรถยนต์มันไม่เป็นอะไรหรอก
เพราะว่าคุณมีกระจกมีตัวรถคอยป้องกันไปเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้ย้อนกลับไปต้นคลิปได้ป่ะคะ

โอ้โหเหมือนหลินฟาถล่มเขาคนเดียวอะคุณ
แล้วถ้าสมมุติว่าบางทีถ้าเขาตกใจนะ

อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แล้วอันตรายมากนะคะ
เพราะฉะนั้นเห็นใจกันด้วยนะคะ

แต่ว่าถ้าเห็นแล้วขอความระมัดระวัง

จะได้เห็นสิ่งต่างบนถนนได้ดีขึ้น

คุณขับมาเร็วอะโอกาสที่ล้อมันจะแบบ

มันจะบินอะมันง่ายมากถ้าคุณจับพวงมาลัยไม่แข็ง
รถคุณปัดเลยนะระวังด้วยระวังแหละ